สำหรับทัพทิมอัญญารินงานเนี่ยชุกอยู่แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ก็ไปประสบปฏิเหตุ

ล่าสุดตอนนี้อาการเป็นยังไงแล้วจะกลับมาแข่งไหม
รวมไปถึงปีใหม่เปิดมาทัพทิมก็เตรียมลุ้นรางวัลใหญ่เลยนะคะ

ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือเปล่า
แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะได้ไปร่วมงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในสาขานักแสดงสมทบหญิงค่ะ
ก็เป็นบทบาทที่เข้มข้นแล้วก็เป็นแนวที่แบบแซ่บที่สุดแล้วตั้งแต่เคยเล่นมาค่ะ
สเก็ตใช่ไหมคะก็ยังเล่นอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย
มีช่วงที่พักรักษาตัวนิดนึงเนื่องจากว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตั้งใจไว้ว่าจะลงแข่งเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวคงดูช่วงเวลาอีกทีนึงว่าลงตัวหรือเปล่า
โอ้ยไม่รู้ว่าจะสตรองไปไหนนะคะ
ทั้งเรื่องของการแข่งทั้งเรื่องของการรับรางวัลจากฟิลิปปินส์
ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะคุณที่สำคัญตอนนี้เนี่ย
ก็เตรียมฟิตร่างกายในการแข่งไอซ์เก็ตคือถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีนะ
สาวคนนี้เนี่ยเธอมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายพี่กบสุวนัน
ใช่ค่ะคือเป็นทั้งนางเอกจากวิกหมอชิต
รวมไปถึงเนี่ยงานอดิเรกของเธอก็คือการเล่นไอซ์เก็ต
ซึ่งสวยงามแล้วเนี่ยเป็นกีฬาเป็นนักกีฬาด้วยคุณ

เราก็เอาใจเชียร์นะคะน้องทัพทิมเหมือนกัน
นักแสดงก็เก่งเป็นกีฬานักกีฬาก็เก่งนะคะ